คุณผู้ชมวันที่หนึ่งมาจนถึงวันที่เจ็ด หกวันแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วหลายคนได้หลายคนโดน
หลังจากที่ไปขอตามที่ต่างแล้วก็ต้องกลับไปนะฮะ

พาคุณผู้ชมไปดูจุดแรกก่อนเลยที่อำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะคะ
บรรยากาศยังคงคลาคร่ำและคึกคักเห็นไหมคุณโอ้โหนั่นอะไรอะ
ฟักทองเอาไปแก้บนเยอะมากเห็นไหม
เนี่ยเอาของไปแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมษแล้วก็กุมารเจ้าสัวเหงนะคะ
อย่างคุณสุกรยาพรมหอมเป็นข้าราชการครูในอำเภอบางซ้าย
ก็พาครอบครัวไปแก้บนอันนี้ใส่ชุดครูมาแบบนี้นะคะ
หลังจากที่เธอถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวเก้าสองเอ่อ
ได้เงินไปสามหมื่นบาทนะคะเธอบอกว่าอุ้ยตายแล้ว
คุณร้อยเปอร์เซ็นต์ขอสิบสามครั้งได้ทั้งสิบสามครั้ง
แปลว่าอะไรแปลว่าแม่นมากแม่นเวอร์นะคะ
บอกว่าขอสิบสามครั้งได้โชคทั้งสิบสามครั้งเลย
เอาล่ะอย่ากระนั้นเลยถ้าแม่นขนาดนี้คุณผู้ชมดูนะ
เลขโสรสารตะข้างในนั่นน่ะคุณดูดิ
คุณทัศนัยคุณเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง หนึ่งสี่ห้า เยอะมากเลย
เจ็ดแปดเก้า อ๋อเหรอใช่เขาว่าแบบนี้นะคะ
ต่อกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะวัดไผ่แขกนะคะ
หรือวัดอุทุมพรารามนะคะกลุ่มคนดวงดีนี่ไง
ต้องยกข้าวของไปคืนสู่สังคมแบบนี้นะคะครับ
กลับไปแก้บนค่ะเห็นไหมแล้วแต่ละคนมาจากทั่วทุกสารทิศ
ที่ไหนบ้างสุรินปฐุมธานีคือหลายที่ลบบุรีมาหมดค่ะ
เอาพัดลมยี่สิบตัวไปแก้บนหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
แล้วก็จุดประทัดด้วย ห้าพัน นัดนะฮะแก้บนกุมารทอง
นี่นี่จังหวะที่ก่อนจุดก็ยังไม่เห็นอะไรนะ
ยังไม่เห็นเลขประทัด เออไม่เห็นหางประทัดเออยังไม่เห็น
เดี๋ยวจุดไปนั่นแหละค่ะเขาก็โชว์กันแบบนี้
ในสคริปต์ไม่มีดูกันเอาเองเชิญค่ะเสพสมอารมณ์หมายนะคะ
ทีนี้เราไปถามนางสาวทิถิตารีฉางทรัพย์เป็นชาวจังหวัดปฐุมธานี
เธอเล่าบอกว่าปฐุมธานีกับสุพรรณก็ไม่ไกลกันมากเนอะ
เธอเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้มาไหว้ขอพร
แล้วส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์แล้วนำเลขนั้นแหละไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าปรากฏว่าสมหวังสิครับต้องกลับมาแก้บนแบบนี้
ส่วนเพื่อนซึ่งขายผ้าไหมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
ก็เคยมาขอพรเช่นเดียวกันนะคะพอกลับไปค้าขายขายผ้าใหม่
ขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเทท่าคือโกยไม่ทันอะ
เอาล่ะหลังจากที่เอานี่จังหวะที่จุดประทัดยังไม่ได้อ่านเลย

เธอแอบกระซิบกระซาบนักข่าวเบาว่า
เลขหางปลายประทัดนั้นซ้ายแล้ว
คือเลขสี่เจ็ดและเลขหกห้าศูนย์นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชม คุณทัศนัยคุณทำอะไรคะ
ผมจดประเด็นข่าวอยู่

เหล็กก็สวยดีนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะฮะจะมี